รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับ
นาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
เรื่องราวไม่ใช่ลบหลู่ของเราในค่ำคืนนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งนะครับ
ที่เคยไปลบหลู่แล้วก็ไม่รักษาสัจจะนะครับ
ต่อพ่อแก่จากที่เขาเคยนะฮะมีงานวันละสามงาน
สุดท้ายแล้วเหลือเพียงเดือนละงานเท่านั้น
แต่ที่สำคัญเวลาที่นางหาทางออกไม่ได้ นางก็จะไปพึ่งมนต์ดำ
ไปเอาน้ำมันพลายที่ทำมาจากศพเนี่ยมาใช้เพื่ออะไรพี่รู้ไหม

ใช้ไปใช้มาพี่เชื่อไหมฮะของพวกนี้เราเคยได้ยินคำว่าของเข้าตัวไหม
หลอนถึงขั้นเป็นบ้าทุกครั้งเขาบอกเลยฮะเขาอยู่ในห้องของเขา
ไม่เคยคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียว เหมือนมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลา
นี่ไงเห็นบอกล่าสุดโดนกระซวกมา
ก็ใช่ไงไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าศัยศาสตร์มนต์ดำหรือเป็นเพราะว่าดวงตกครับ
วันนี้นะฮะแขกรับเชิญของเรามาร่วมมูกับเราแล้วครับ
ขอต้อนรับน้องวิวชัชวานอาสยามฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เชิญครับคุณบิวครับ

เห็นมีรอยยิ้มอย่างนี้แต่ครั้งหนึ่งเนี่ย

คุณวิวเป็นลูกทุ่งคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เชื่อเรื่องการดูดวง
เชื่อเรื่องเลขผีลงยันทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยง
อะไรทุกอย่างทำหมด เอาเป็นว่าอะไรที่เป็นทั้งศาสตร์ดำและศาสตร์ขาวในเรื่องของวงการของไสยศาสตร์

เรียกว่าคุณเป็นคนชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของศัยศาสตร์เนี่ยมูเตรูเนี่ยถูกไหมฮะ
แต่ทีนี้เรามาเข้าเรื่องนี้ก่อนนะฮะเป็นเรื่องที่คุณชอบบูชา
เป็นเรื่องของกุมารทองเป็น สายดำหรือว่าสายขาวหรือเอามาจากไหน มีครับ
น่าจะเป็นสายขาวที่วิวมีเนี่ยวิวเคยเลี้ยงมาแล้วสองเซต
เซตแรกก็คือเลี้ยงไปแล้วแล้วได้ทำตกได้ทำหักบ้างอะไรบ้างก็เอาไปไว้ที่วัดแทน
แล้วก็ช่วงหลังก็มีการบูชามาเพิ่มอีก

บูชามาจากตามร้านทั่วไปอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราเอาไปให้อาจารย์ที่มีความขลังเนี่ยให้เขาเบิกเนตรหรือเรียกว่าเปิดเนตรนะครับ ครับ

ซึ่งไม่ได้ทำจากเด็กทารกหรือว่าอะไรแต่อย่างใดแต่เป็นเหมือนแบบเป็นตุ๊กตาที่เอาไปเอาไปเบิกเนธ
อย่างเงี้ยครับ เห็นบอกว่าคุณเคยเจอกุมารทองด้วยมาปรากฏให้คุณเห็นเหรอ?
เคยเจอครับผมวิวจะมีหิ้งบูชาอยู่ที่คอนโดครับผมแล้วทีนี้วิวจะมีหมาที่รักมากอยู่หนึ่งตัว
ซึ่งหมาจะชอบวิ่งเล่นแต่ทีนี้เขาวิ่งเล่นเหมือนเล่นกับเด็ก แต่ไม่มีสาเหตุว่าวิ่งเล่นกับใคร
แต่สุดท้ายเขามาเห่าตรงหน้าหิ้งเหมือนแบบว่ามีเด็กนั่งอยู่บนหิ้งอะไรอย่างนี้แล้วเขาไปเห่าหน้าหิ้ง
เหมือนชวนมาเล่นด้วยเหรอ เหมือนชวนมาเล่นด้วยกัน
และที่สำคัญน้องชายเห็นเห็นมายืนเท้าสะเอวตรงนี้ครับอยู่ตรงหน้าบันได
นอกจากกุมารทองแล้วเขาบอกว่าเขาเลี้ยงลักยม

เขาบอกว่าคนที่บูชารักยมเนี่ยจะทำให้มีคนนิยมชมชอบ
เขาบอกว่ามันเป็นไม้รักกับไม้มะยมสองอย่างอยู่ในน้ำมันจันท

วิวรู้จักกับพี่ที่เขาเป็นคนดูแลห้องอะครับทีนี้ห้องเก่าเขาไม่อยู่
เขาย้ายไปแต่เขาดันทิ้งสิ่งนี้เอาไว้
แล้ววิวรู้สึกว่าวิวสงสารเขารู้สึกว่า ไม่มีคนเลี้ยง ไม่มีคนเลี้ยงเขา
ก็เลยเอามาจุดทูปแล้วก็เชิญเขามาเลี้ยงใหม่
เข้าเส้นเหมือนกันนะคุณ ทำไมไม่ใส่น้ำมันให้เขาให้เต็มๆอะ
เขาบอกว่าห้ามไม่ท่วมหัวครับพี่มดดำให้อยู่ระดับประมาณแบบนี้

เขาบอกว่าถ้าท่วมหัวเดี๋ยวมันจะไม่ดีเหมือนหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้ครับ
แต่เขาบอกให้เทน้ำมันห้ามให้น้ำมันขาดนะ
ห้ามให้น้ำมันขาดแต่ว่าวิวเคยทำตกแตก น้ำมันทั้งหก
หลอดแก้วแตกแล้วก็รักยมเนี่ยกระเด็นออกจากกันมาแล้ว
แล้วก็ไม่ได้เอามาประกอบไม่ได้เอามาบูชา

ชีวิตก็เลยรู้สึกว่าเราจะเพี้ยนไป

ผมเคยแม้กระทั่งเอาเอาน้ำมันข้างในเนี่ยมาทาตามหน้าตามตาด้วย

แต่ที่วิวเชื่อว่าเขาไม่พอใจแน่นอนที่เราทำของเขาแตกแล้วเราไม่ได้เอาไปเบิกเนธใหม่
หรือว่าไม่ได้เอาไปให้อาจารย์ที่เราเอามาเนี่ย ประกอบร่างเขาใหม่อะไรอย่างนี้ครับ

ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราสามารถสัมผัส

องค์ดำคือจะเหมือนเด็กที่ดำทั้งตัว

มานั่งอยู่บนหัวเตียงแล้วเอาขาค่อมอยู่ตรงนี้ครับ อ่า

ใช่ทำไมถึงแบบ อะไรสักอย่าง อย่างเงี้ย ทำหนูแตกอะไรเงี้ยเหรอ

ใช่แล้วเราจะกระดุกกระดิกตัวอะไรไม่ได้เลยพี่
เรียกคนข้างก็เรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่น
เขามามาสื่ออะไรกับคุณ

ที่ทำเขาแตกแล้วทำไมถึงไม่นำกลับไปทำให้เป็นเหมือนเดิม

อดครับจะเอาใส่เสื้อไป แล้วตั้งแต่ได้องค์ใหม่มาเนี่ย

เขาเริ่มเรียกงานกวักงานให้ผมขึ้น

หรือว่ามูเตรูของคุณเต็มที่
เขาบอกคุณมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณเคยไปที่ไหนสักแห่ง
แล้วคุณโดนผีเข้ามาผีหลอกผีอำคุณ
ไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้ววิวก็นอน
เหมือนที่บอกมาแล้วว่าถ้าจะสัมผัสวิญญาณได้

คือเป็นผีญี่ปุ่น ใส่ชุดสีขาวมานอนหมอบ
ลักษณะหมอบอย่างเงี้ย เหมือนในหนังจูออน เหมือนในหนังจูออน
แล้วทีนี้วิวก็เหมือนแบบ เป็นชุดกิโมโนป่ะหรือเป็นชุดอะไร
ประมาณนั้นทีนี้วิวก็ลืมตาขึ้น

จากที่เขาหมอบเขาไม่หมอบอย่างเดียวไงเขาลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย ลอยขึ้นแล้วแล้วก็กางแขนอย่างเงี้ย วันนั้นกินไม่ได้วันนั้นกินยาดอง ล้อ เล่นครับเขาลอยขึ้นหนูก็กลัวแล้วทีนี้เราก็สะกิดคนข้างๆ สะกิดเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่น กินสาเกก่อนนอนหรือเปล่า แล้วยังไง อืม
เหมือนเราขยับตัวไม่ได้มาได้แต่นิ้วไงพี่

เขาก็เหมือนเข้ามาแบบมาแห่ใส่เราแล้วอะ
ฮะ วิวเปิดชินบัญชรฟังทั้งคืน
แล้วพอเปิดชินบัญชรแล้วผีญี่ปุ่นไม่มาเหรอฟังรู้เรื่องเหรอ?

ไปกับพจน์อานนท์ ไปเกาหลี
โรงแรมนั้นน่ะใหญ่มากเลยนะ
อยู่บนบนรู้สึกจะเป็นเมืองสกีของเขา
ที่ที่ลานเล่นสกีขึ้นไปปุ๊บ
ก็เหนื่อยถ่ายหนังตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันดึกอะไรอย่างนี้
ตัวเองก็นอนเหนื่อยไม่ไหวแล้วอาบน้ำเสร็จนอน

หน้ามันทำไมจะต้องขาวหมดวะ
แล้วหน้ามันก็มาประชิดกับหนูอย่างนี้

จับตัวจับแขนจับขาเราไว้อย่างเงี้ย ใช่ กระดิกตัวไม่ได้

ตอนนั้นสิ่งที่ทำได้คือสู้กับผี

จนในที่สุดแค่สัพเพสัตตาอะไรอย่างนี้

จะว่าไปที่พูดมาทั้งหมดคือเชื่อว่า
ผีไม่ว่าจะประเทศไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าสมมุติจิตเราเราคิดจะสู้กับเขาอะ

ก็คือเรียกประสบการณ์คล้ายกันนะฮะ
แต่ทีนี้นอกเหนือจากไม่ว่าจะเป็นกุมารทองนะฮะรักยมนะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่งคุณก็บูชาเหมือนกันซึ่งคนในวงการต้องบูชากันเยอะแยะมากมายคือพ่อแก่
พ่อแก่ครับ คุณบูชาตั้งแต่เมื่อไหร่?
บูชาตั้งแต่อัลบั้มที่สองอัลบั้มรักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็หญิงทิติการเนี่ยพาวิวไปหาอาจารย์แม่ชีหลวงดา
วิวก็รับขันมาซึ่งเป็นขันครูแล้วก็ขันเทพด้วย
แล้วก็มีการครอบเสียรพ่อแก่ด้วย
ครับผม ชีวิตเปลี่ยน
หลังจากที่คุณเนี่ยไปครอบพ่อแก่ไปบูชาพ่อแก่

ขอให้ลูกได้ละครนะช่องเจ็ด

ลูกจะสร้างพ่อแก่ถวาย
เป็นองค์เท่ากับตัวลูกนั่งอย่างนี้ครับ
ก็คือเป็นรูปหล่อท่านเท่ากับเรานั่งอย่างนี้
อืม องค์ละแพงมากนะฮะ แพงมากแล้วผมก็ได้ละครจริง
แล้วคุณแก้ ไหม แล้วก็แก้จริงสร้างจริงครับตอนนั้น

เท่าไหร่ ตอนนั้นทำหมดไป เท่าไหร่นะฮะตอน นั้นรู้สึกว่าจะประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับ
แต่ว่าชีวิตช่วงนั้นเนี่ยทำอะไรดีไปหมดเลยนี่ถึงขนาดว่ามีงานวันละสามงานเลยจริงเหรอ
ใช่วิ่งงานวันละสามงานถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมากๆจากการที่วิวได้ได้ขอพรท่าน
หลังจากนั้นเห็นบอกว่าคุณสมใจแล้ว ครับ แต่สุดท้ายถูกยึดคืน
ทำไมอยู่ดีถูกยึดคืนอะคุณก็ปฏิบัติดีคุณก็รักษาสัจจะแล้วนี่เอาเงินไปสร้างพ่อแก่ให้แล้วนี่ทำไมอยู่ดีคุณบอกคุณผิดสัจจะถูกยึดคืน